ก็เหมือนกับปีที่แล้วซึ่งปีที่แล้วรู้สึกก็จะ มากพอสมควร
ปีนี้คงจะเหมือนเหมือนกันครับเพราะทุกคนก็ยังไม่ได้ลืมไม่ไม่ลืม
ว่าทุกปีที่จัดแล้วเขาก็รู้สึกว่าโอเคนะไม่มีไม่เสื่อมคลาย
ครับ ก็ยังได้เห็นความรักความคิดถึงที่แฟนคลับมีให้พี่บิ๊กมาตลอด ใช่ครับ
ใช่ครับเพราะว่าตรงนี้นี่เป็นปีที่สิบสามแล้วก็ยังเหนียวแน่นเหมือนเดิม
ก็ยังยังเหมือนเดิมทุกปีรู้สึกดีใจ
สำหรับการเตรียมงานต่างๆ คือแฟนคลับก็จัดเตรียมให้คุณพ่อหมดเลยใช่ไหมคะ อ่า
ทุกอย่าง เขาช่วยเหลือกันทุกปีเลยโดยที่ว่าเขาก็รู้ว่าทางทางพ่อเนี่ยมันไม่มีเวลาสำหรับที่จะจัดเรื่องนี้
เพราะดูแลแม่อย่างเดียวก็แย่แล้วเขาก็เลยช่วยกัน
คนนั้นรับภาระนี่ไปอย่างคนนี้จัดคนนี้จัดอันนั้นคนนี้จัดไอ้นี่ก็แบ่งกันไป
งานมันก็สำเร็จมาด้วยดีทุกปี
อย่างตอนนี้ค่ะสิ่งที่คุณพ่อทำอยู่บ้างที่หลายๆคนทราบดีก็คือดูแลคุณแม่ตอนนี้อาการคุณแม่เป็นไงบ้าง อ่า
อาการโดยรวมแล้วก็ จะมีเรื่องนอนไม่หลับเท่านั้นเองที่เป็นปัญหากับขับ ปัสสาวะ
ต้องช่วยแก ช่วยคล้ายๆว่าหมายถึงพอเวลาแกนั่นแล้วเนี่ยต้องต้องมีการช่วยให้ปัสสาวะออก
แต่ไม่ถึงกับนั่นคือกฎธรรมดาก็ออกช่วยกันนิดนึง
ส่วนในเรื่องนอนหลับก็เป็นอีกส่วนหนึ่งซึ่งซึ่งตามวัยหมายถึงว่าอาจจะนอนไม่หลับ
เป็นอาการนอนไม่หลับหมอเขาก็บอกว่าโอเค เป็นอาการของคนมีอายุ
ก็เราต้องถือว่าไม่พยายามที่จะให้ยาเพิ่มเติม
ณตอนนี้ที่ยังแบบมีอะไรเป็นห่วงเกี่ยวกับอาการของคุณแม่ไหมคะที่คุณพ่อแบบเป็นกังวลอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ
ก็มีเรื่องนอนไม่หลับกับปัสสาวะที่เราต้องช่วย
ตรงนี้ที่เป็นปัญหาใหญ่นิดนึงเพราะว่ามันจะต้องตื่นตลอด
พ่อต้องตื่นตลอด คอยกดคอยอะไรแกอย่างนี้
นอนไม่หลับก็ต้องคอยนั่งคุยกันเป็นเพื่อนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมหรือไม่ก็อาจจะให้ยาเพิ่มไปนิดหน่อย
แต่ว่ามันอาจจะ ทางพ่อเนี่ยอาจจะรักพักผ่อน
ให้มันแข็งแรง เท่านั้นเองไม่มีอะไร
หลายคนอาจจะเป็นห่วงเพราะว่าคุณพ่อก็ดูแลคุณแม่ด้วย
แล้วก็แบบด้วยสุขภาพคุณพ่อเองด้วยคือตอนนี้คุณพ่อก็แข็งแรงดีใช่ไหมคะ
ก็โดยรวมแล้วไม่มีอะไรแข็งแรงยังพอได้
แต่ว่าเวลามัน
ร่างกายมันไม่สมบูรณ์หรือว่าเรา
มันอดนอนอะไรอย่างเงี้ยนะมันสะสม
สะสมนานเนี่ยมันจะทำให้เราแบบมึนได้อะไรได้
ความดันต่ำแต่ว่าถ้าได้หลับได้อะไรนิดหน่อยมันก็จะโอเค
แค่นั้นเองไม่มีอะไรอย่างอื่น
กำลังใจนะตอนนี้จากคุณพ่อคุณพ่อได้กำลังใจจากจากตรงไหนบ้างคะ
ก็ทุกปีที่แฟนคลับเขาโทรมา
ไปแวะเยี่ยมที่บ้าน หรืออะไร
อย่างหลายอย่างเนี่ยนะก็เช่นซื้อกับข้าวไปให้บ้างอะไร
รู้สึกตรงนี้มันเป็นกำลังใจที่เยอะมากตลอดเวลาเลย
ไม่เคยขาดไม่เคยหายไปจากวงการเลย
อันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนแล้วก็ที่ได้ร่วมกันจัดงาน
ทุกปีเพื่อรำลึกถึงบิ๊กด้วย
ดีใจดีใจมากแม่ก็ดีใจแต่ว่า
บางทีก็ ช่วงนี้คล้ายว่าสมองแกมันมัน
คนมีอายุหลงหลงลืมอะไรนะใช่ไหมครับก็เลย
จะมีปัญหาบ้างนิดหน่อย อย่างอื่นก็โอเค

คุณพ่อสัมผัสอะไรได้บ้างเพราะว่าถือเป็นระยะเวลานานเหมือนกัน

แล้วก็ถึงพี่บิ๊กไม่อยู่แต่ว่า
อันนั้นมันเปรียบเสมือนว่าเขาได้รับ เขาก็ดูแลบิ๊กอีกเหมือนกันใช่ไหมฮะเพราะว่า ถึงแม้ตอนนี้เนี่ยบิ๊กไม่อยู่กันแล้วก็จริงนะสิบสามปีแต่ว่าเขาก็ช่วยดูแลพ่อ กับแม่มาเนี่ยก็สิบสามปีแล้วเหมือนกัน
เชื่อว่าพี่บิ๊กน่าจะได้รับรู้ตรงนี้นะคะพ่อ ตรงนี้พ่อคิดว่าเขาเขาน่าจะรับรู้นะ น่าจะรับรู้ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ย เราไม่สามารถ จัดงาน ในในระดับนี้เนี่ยได้ถึงสามสิบสามปีแล้วใช่ไหมเขาต้องรับรู้ได้
เยี่ยมเลยครับ อยากจะขอบคุณหรือว่าอยากจะฝากบอกอะไรสำหรับแฟนคลับที่เหนียวแน่นแบบนี้ ก็ ต้องขอ
พ่อกับแม่เนี่ยต้องขอขอบคุณเป็นอย่างมากเลย
ทุกคนเนี่ยได้ช่วยกันคนละไม้คนละมือทำให้งานเนี่ยมันดำเนินมาถึง สิบสาม ปี
ซึ่งแต่ละคนเขาก็ยังสงสัยอยู่ว่าอันนี้สิบสามปีไม่มีเสื่อมคลายเลยนะ
ตรงนี้เนี่ยที่พ่อขอขอบคุณมากแล้วทุกคนมี ใจเป็นหนึ่งเดียวตลอด

ให้กับบิ๊กหรือคุณพ่อก็เหมือนกันนะฮะสิบสามปีมาแล้ว อันนี้ดีใจมากครับ อะพี่ปีนี้เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ
ปีนี้ก็เหมือนเดิมครับคนก็คือตอนแรกไม่ได้คิดว่าแบบจะเยอะขนาดนี้ด้วย
เพราะว่าวันนี้เป็นวันธรรมดา ก็ คิดว่าแบบ อะ

โยมตั้งแถวข้างนอกแล้วค่อยๆเดินเข้ามานะ
ตรงนี้ก็โควิดอยู่นะโยมเนาะอ่า เอาใหม่เลยเนาะ ห้าสี่สาม
ก็วันนี้คนมาเยอะกว่าที่คาดไว้นะครับผม
เพราะว่าวันนี้วันธรรมดาก็ไม่คิดว่าน้องเขาจะมากันได้
แต่ว่าเห็นใส่ชุดนักเรียนมาก็เลยคิดว่าอ๋อ
อย่างนี้นี่เองโดดเรียนมา

ก็ดีใจครับคือดีใจที่ในทุกปียังเห็น
มี แฟนมาร่วมทำบุญให้กับพี่บิ๊กนะครับผม
ก็ขอบคุณทุกคนมากที่ไม่ลืมพี่บิ๊กนะครับ
แล้วก็อย่างที่เราบอกทุกปีว่า

เป็นการให้กำลังใจคุณพ่อคุณแม่ของพี่บิ๊กด้วยนะครับผม

เวลาแบบว่าวันเกิดเขาทีไรก็จะพยายามเขียนอะไรอย่างนี้ครับ
ดีใจครับที่มีคนได้อ่านแล้วก็เวลาที่มีคนได้อ่านก็ทำให้คิดถึงเขา

แล้วกันครับ หลายคนที่แบบได้อ่านก็รู้สึกว่าเหมือนตื้นตัน
มันก็เป็นการเล่าเรื่องที่แบบว่า
ปีนี้เราเจอมาเมื่อต้นปีเรามีคอนเสิร์ตกัน

แล้วก็คุยกับแดนเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ครับ
คิดคิดภาพว่าถ้าสมมติพี่บิ๊กยังอยู่ ก็อาจจะแบบเล่นกับหลาน อืม ก็ก็ต้อง

ก็คือที่เขียนมาอย่างนั้นเพราะว่า
ผมเห็นแดนเล่นกับลูกผมผมก็รู้สึกว่า
ถ้าเกิดบิ๊กเล่นมันจะเป็นยังไงนะมันคงเคี้ยวกว่าแดนอะไรอย่างนี้
คือเราก็จินตนาการในแบบตัวตนของน้องอีกคนนึงอะไรอย่างนี้นะครับผม
เขาจะอยู่ในที่ที่เขาสบายแบบที่ผมวาดภาพเอาไว้
แบบเขาต้องมีความสุขสิอะไรอย่างนี้ครับ
ที่ใดที่หนึ่งก็ได้อะไรอย่างนี้ครับ
เท่านั้นเองครับนี่คือสิ่งที่ที่

การทำบุญให้เขาก็เพื่อสิ่งนั้น

เขาอะไรอย่างนี้ครับ

เข้าสู่ปีที่ยี่สิบสามแล้วเนาะทุกอย่างยังเหมือนเดิมแบบไม่เปลี่ยนเลยทั้งเรื่องของแฟนคลับแล้วก็ความรู้สึกของเราทั้งคู่เลย อืม ครับอือฮึ ก็ ก็ เราเรา
คิดว่าทุกคน

เราเราเรียกว่าเราใช้นามสกุลร่วมกันนะครับ
ก็มันเป็นครอบครัวครับ

ก็ขอบคุณทุกคนมากอีกครั้งหนึ่งเนาะ

ตกลงเราสิบสามปีแล้วมัน

แต่ว่าการที่มาแล้วก็

มันก็เป็นเรื่องที่ดีมาก
แล้วก็ผมว่าอย่างที่แดนบอกคือ
มันเติมกำลังให้คุณพ่อคุณแม่ด้วย

วันนี้ก็ยังมาเลยอะเพราะว่าอยากมาเจอ

ก็คือคงเป็นแบบการพูดคุยถาม

แล้วก็ถามเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ครับผม

จากการทำบุญวันนี้ที่ได้ไปไป

ครับ เหมือนแบบแฟนคลับเนี่ยก็ยังมีกิจกรรมดีๆ ใน ตลอดใช่ใช่ครับ

เขาก็ยังทำกันตลอดเวลานะครับผม

สุดท้ายฝากแบบในในในฐานะที่เป็นแบบตัวแทนของพี่บิ๊กหน่อยฝากถึงคนที่ยังรักพี่บิ๊กอยู่ แล้วก็แบบแฟนคลับที่แบบไม่ได้มาในวันนี้หน่อยอะค่ะ เอ่อผม

การที่คุณมาหรือ

เข้ามาคอมเมนต์อะไรอย่างนี้ครับ

พี่บิ๊กเองครอบครัว

นะครับผมก็อยากจะให้ความสุขเหล่านี้
คืนสู่ทุกคนเหมือนกันนะครับผม

ตัดของแดนไปใช้เลยครับ

ที่ที่มาเป็นเป็นกำลังใจให้กับ

อยากจะเห็นภาพแบบนี้ทุกปีนะครับผม
คิดซะว่าแบบมารวมญาติกัน

จะเป็นธีมอวกาศอะไรอย่างนี้อาจจะแต่งชุดอวกาศกันเข้ามาอะไรอย่างนี้

ฟนคลับได้รวมตัวกัน คอนเสิร์ตทั้งอะไรอย่างเงี้ย คอนเสิร์ตเหรอครับอ๋อ หมายหมายถึง

ปลายปีที่แล้วเราก็มีนะครับผม
ก็ไม่แน่ว่า ในอนาคตอาจจะมี

ก็

ทำบุญแบบนี้ก็มากันได้ครับผม

จริงเราก็จะ

เราก็เริ่มรับงานคอนเสิร์ต
ร้องเพลงร่วมกันบ้างอะไรอย่างนี้แล้วนะฮะ

ครับโอเค ครับโอเคครับ ครับ